สำหรับการทำงานของคณะทำงาน
เพื่อตรวจสอบการสั่งคดีนายวรยุทธ์
อย่างที่ผมได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชน
ถาม หัวหน้าคณะทำงาน
คือท่านสมศักดิ์ติยวานิชท่านรองอัยการสูงสุดเนี่ย
นะครับก็ เรียกคณะทำงาน พิจารณาสำนวนโดยเร่งด่วน
คือขั้นตอนเมื่อวานที่เรา ได้ดำเนินการไป
ก็คือได้นำสำนวนนะครับดังกล่าวเนี่ย มาพิจารณากันแต่เช้า
จนกระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกา
ก็เห็นว่ายังมีเอกสารที่จะต้องดูอีกเป็นจำนวนมากก็เลย
เมื่อวานก็เลย หยุดการ ทำงาน

แล้วก็ต่อจะมาต่อในวันนี้
ก็ก็คงยังไม่มีอะไรที่ในแง่ของ
เนื้อหาสาระที่คณะกรรมการจะได้สรุป

เพราะอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบสำนวนโดยละเอียดอยู่นะครับ

อย่างที่ผมนำเรียนท่าน สื่อมวลชนไปเมื่อสักครู่
และเมื่อวานหลังจากที่ ประชุมเสร็จ
ก็รู้ว่าพี่น้องสื่อมวลชนสนใจติดตามความคืบหน้า
ก็ได้ทางคณะทำงานก็ได้ทำเอกสารสรุป
ในเบื้องต้นว่าการทำงานของคณะกรรมการอยู่ในขั้นตอนของการตรวจพิจารณาสำนวนอยู่นะครับ
ก็ยังได้มียังไม่มีความเห็นคำสั่งอะไรออกมา
อย่างไรก็ตามนะครับทางท่านหัวหน้าคณะทำงานคือท่านสมศักดิ์ ติยวานิช
ท่านรองอัยการสูงสุดก็ได้วางกรอบกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วละครับว่า
ยังไงเสียก็คงจะสามารถพิจารณาแล้วเสร็จ ภายในเจ็ดวันนะครับ
ก็คือทำแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ก็ทำต่อเนื่อง
ถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับมีอะไรคืบหน้า
ผลของการพิจารณามีอะไรคืบหน้าก็คงจะได้ สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทราบในลำดับต่อไป
ก็จริงๆแล้วคือเกรงใจสื่อมวลชนไม่ไม่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าจริงๆนะครับ
ก็เสร็จจากตรงนี้ผมจะขึ้นไปประชุมต่อ
นะครับก็คงมีคงมีข้อเท็จจริงที่จะนำเรียนกับทางสื่อมวลชนเท่านี้นะครับ
ในเนื้อหาสาระอะไรก็คงยังยังยังไม่ได้สรุปยังไม่ได้พิจารณากันอย่างครบถ้วนนะครับ
เรียนอย่างนี้นะฮะในประเด็นดังกล่าวเนี่ย
เนื่องจาก ประธานโทษอย่างที่ผมนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเวลานี้นะครับ
ว่าคณะทำงานยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ
ในส่วนนั้นก็คงจะได้พิจารณากันในเช้านี้นะครับ
ก็เป็นไปได้สูงที่จะต้องขอขอเลื่อนท่านไปก่อนนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเราพิจารณายังไม่เสร็จ
ถ้าเราไปพบท่านก็แน่นอนว่าก็คงจะมีข้อเท็จจริงไปนำเรียน
ให้ท่านทราบว่ากระบวนการทั้งหมดเป็นยังไง
นะครับทั้งประเด็นของการสั่ง
เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้องไหม
เหตุผลการพิจารณาสั่งเป็นอย่างไรในทุกประเด็น

ในส่วนนั้นก็คงจะได้หารือกันเช้านี้
ก็มีแนวโน้มว่าจะต้องขออนุญาตเลื่อนท่านไปก่อน
ต้องขออนุญาตเป็นวันหลังประมาณนี้นะครับ
เนื้อในผมขออนุญาตยังไม่ให้ความเห็นนะครับ
เพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันเป็นส่วนที่คณะทำงานกำลังพิจารณากันอยู่
คงไม่สามารถที่จะให้ความเห็นใดๆได้นะครับ
ให้รอนิดหนึ่งครับไม่เกินเจ็ดวันก็คงไม่นานนัก
แล้วก็เมื่อคณะทำงานมีความเห็นและสรุปอย่างไร
ก็คงจะได้นำเรียนให้ทางท่านสื่อมวลชนทราบและพี่น้องประชาชนทราบโดยเร็วอยู่แล้ว
พิจารณาเมื่อวานไปประมาณกี่ชั่วโมงเนี่ยประเมินโดยคร่าวๆ
คิดว่ามันน่าจะคืบหน้าไปได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียก
สารเป็นจำนวนมากครับยังไม่ได้เพียบอย่างนั้น
เพราะว่าเราก็ไล่เลี่ยงไปทีละขั้นตอน วันต่อวัน
ว่าแต่ละวันสำนวนเรารับมาเมื่อไหร่ในแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ดำเนินการไปในขั้นตอนไหน อะไรยังไง
ก็ไล่กันไปโดยละเอียดให้ถี่ถ้วนที่สุดครบถ้วนที่สุดรอบคอบรัดกุมที่สุดนะครับ
คือดูเวลาพิจารณานี่คือดูไปทีละประเด็นหรือว่าดูพร้อมๆ
ดูภาพรวมทั้งหมดครับดูภาพรวมทั้งหมดดูทุกทุกมิตินะครับทุกมิติ
ดูตั้งแต่ในเนื้อหาทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดข้อกฎหมายข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้อง
ความเห็นคำสั่งทุกขั้นทุกตอนนะครับ
ในชั้นนี้จำเป็นจะต้องมีการเรียกพยานหรือว่าเรียกใครที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสำนวนมาให้
อันนี้ผมขออนุญาตไม่ให้ความเห็นนะครับเพราะว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ต้องอยู่ในรูปของคณะทำงานนะครับ
โดยส่วนตัวผมผมเป็นเพียงหนึ่งในคณะทำงานและเป็นผู้ช่วยเลขานุการ
คงไม่สามารถที่จะให้ความเห็นใดๆในส่วนที่ทางท่านถามเมื่อสักครู่ได้นะครับให้รอ
โดยปกติแล้วเนี่ยครับตามตามกฎหมายทั่วไปนะครับการที่พยานเคยถูกตีตกไปแล้วเนี่ย
แล้วนำมาสอบปากคำใหม่โดยระบุว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่เลยนะฮะ
เอาเป็นว่าผมไม่มีความเห็นในส่วนนี้นะครับเอาเป็นว่ารอรอรอรอฟังการพิจารณานะครับเพราะ
ถ้าตอบข้อประเด็นข้อกฎหมายไปเดี๋ยวไป สื่อสารอาจจะคลาดเคลื่อนหรือสับสนได้นะครับ นี่ข่าวว่ามีคุณเนตร
ผมไม่ทราบครับผมอันนี้ผมไม่ทราบนะไม่ทราบไม่มีข้อมูลตรงนี้
ก็อย่างที่ผมนำเรียนครับถ้าถ้าจะไปพบท่านก็เราก็น่าจะต้องมีข้อสรุปไปนำเรียนท่าน
แต่ทีนี้เมื่อยังไม่มีข้อสรุปเพราะกำลังทำงานกันอย่างเข้มข้นอยู่เนี่ย
ก็น่าจะต้องรอผลสรุป ทั้งหมดน่าจะประมาณนี้
อันนี้ไม่มีความเห็นครับไม่มีความเห็นครับไม่มีความเห็นเราทุกทำทุกอย่างตามระเบียบและขั้นตอนของสำนักงานอัยการสูงสุด นะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเหมือนกันทุกหน่วยงานนะทุกทุกส่วนราชการจะเหมือนกันนะครับ
การปฏิบัติระเบียบข้อกฎหมายข้อเท็จจริง
ก็เป็นแนวทางปฏิบัติของราชการนะครับ
โอเคนะครับคงจะมีข้อมูลเรียนท่านสื่อมวลชน

มติคณะทำงานว่าจะให้ดำเนินการอะไรยังไง